ครับเรื่องของกัญชานะฮะที่ปลดล็อกกัญชากันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็มีกฎระเบียบต่างต่างออกตามมามากมายนะฮะแต่มันก็แม่
มีเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นอยู่สองคนอายุสิบเก้าปีที่จังหวัดระยองนะครับ
ไปสลบสไหลนะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันไปน็อกอยู่คาปั๊ม
นี่ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ถนนสุขุมวิท
บนเนินพระอำเภอเมือง ทางปั๊มเขาก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ วัยรุ่นชายสองคนอายุสิบเก้าปี
น็อกช็อกหายใจติดขัดหัวใจแบบเต้นเร็วแน่นหน้าอก
นี่ฮะ คือทางกู้ภัยเนี่ย ที่ได้สอบถามกันไปเนี่ย
บอกว่าพอมาถึงเนี่ยทราบว่าทั้งสองคนเนี่ย
เขาสูบกัญชามาจากบ้านเพื่อนนะแล้วระหว่างทางที่เขาออกมาจากบ้านเพื่อนเนี่ย
ก็มีอาการอย่างที่บอก หายใจไม่ออกหัวใจเต้นเร็วแน่นหน้าอก
ขับรถต่อไม่ไหวฝืนต่อไม่ไหวก็เลยแวะเข้าปั๊ม
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยนี่ฮะเพื่อให้มาช่วยเหลือ
ทางโป๊งทางปั๊มเขาเห็นเขาก็มาช่วยกันพนักงานปั๊มบอกว่ารถคันนี้เนี่ย
ขับเข้ามาจอดในปั๊มมีผู้ชายสองคนกับผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากรถ
จากนั้นไม่นานกู้ภัยก็มีรถเข้ามาแล้วก็รับตัวผู้ชายทั้งสองคนไป
ส่วนผู้หญิงก็ขับรถเก๋งตามไป เหลือทิ้งไว้ก็คือ ถุงเท้านักเรียนสีขาวสองคู่
แสดงว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับสันนิษฐานว่าเป็นนักศึกษา
อาจจะไปสูบกัญชาที่บ้านเพื่อนแล้วก็น็อกอะไรประมาณอย่างนี้
คือมันต้องเตือนกันจริงนะ คือไอ้ทางประโยชน์ทางยาทางเศรษฐกิจอะไรพวกนี้มันมี
แต่ทางทางโทษเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกเนี่ยอันนี้มีโทษแน่นอน
เหมือนเหรียญสองด้านดาบสองคมเรื่องของปลดล็อกกัญชา